ล้าน ตอนนี้แหละขายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันไปมาแล้วบ้าง
เขาสวยจริง ใช่ไหมเออโอ้ฉันเห็นเธอเทปเธอไปแล้วนะบ้าน
แล้วก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่ามีนายหน้าเนี่ยติด
แต่ราคาเนี่ยไม่ถึงห้าสิบล้านนะคะโบวี่ลดให้

ก็ตามใจคุณแม่จะเอาเงินที่ได้ไปสร้างบ้านหลังใหม่
ส่วนวันวาเลนไทยปีนี้ค่ะอาจจะมีแพลนสวีทกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจคนใหม่ด้วย
แต่จะหวานฉ่ำขนาดไหนลงรูปเลยหรือเปล่าไปฟังจ้า
ก็สรุปว่าเขาก็ต่อรองก็เหลือสี่สิบกว่าล้านนะคะ
ดูเหมือนเยอะเนอะดูเหมือนอุ้ยรวยได้เงินสี่สิบกว่าล้าน
เงินสี่สิบกว่าล้านนะคะเอาไปหักหนี้แบงค์นะ ที่ติดแบงค์ไว้อยู่นะคะ
แล้วก็ภาษีนะคะแล้วก็ค่าในหน้านะคะ
แล้วก็เอาเงินที่เหลือนะคะไปสร้างบ้านใหม่ให้คุณแม่นะคะ
คุณแม่เขาอยากอยู่ใกล้บ้านเดิมก็คือตรงเรียบทางด่วนเอกมัยรามินทานะคะ

ลืมไปแล้วว่ามีวาเลนไทยคุณแม่
แต่มีแพลนตุดจีนมีแพลนจะให้แต่เอียป๊าป๊าม้าเพราะว่าขายบ้านได้
ค่อยอัปเดตได้ไหมยังไม่ได้คิดจริง
จะลงไอจีไหมคะลงแขนแล้วลงอย่างอื่นเพิ่มเลย ดูก่อนว่า ว่ามีรูปไหม ว่ารูปสวยไหม นะคะแล้วก็อย่าไปมงไปเมาส์นะว่าเธอถังตรงถังแตกถึงขายบ้านไม่ใช่อะไรเพราะว่าบ้านเนี่ย ตัวบ้านมันใหญ่เกินไปแล้วเธออยู่กับคุณแม่แค่สองคนเนี้ย
เดินยังไงโหวงเหวงอย่างเงี้ย โบบี้นี่เป็นคนสวยอสังหานะ ที่ดินเธอเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องของการสร้างบ้านแล้วก็ออกแบบด้วยนะก็ต้องยอมใจเธอเหมือนกันค่ะ ใช่